จังหวัดสงขลาบ้างนะคะ ทั้งตำรวจแล้วก็ทหารร่วมกันนะคะ
เป็นตำรวจภูทรสถิงพระจังหวัดสงขลาสกัดจับรถกระบะค่ะ
รถคันนี้ลักลอบขนเนื้อเถื่อนนะคะเป็นเนื้อวัวแช่แข็งเกือบ สี่พัน กิโลกรัม
ชายแดนไทยมาเลเซียเพื่อจะนำไปส่งลูกค้าในกรุงเทพค่ะ
พันเอกธัญเทพ บรรพบุรุษภักดี หัวหน้าคณะทำงานด้านการข่าว สำนักอำนวยการข่าวกรอง
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า พร้อมด้วยกองกำลังเทพสตรีและตำรวจภูธรสทิงพระ
สกัดจับรถกระบะบรรทุกเนื้อวัวเถื่อนแช่แข็ง บนถนนสายสงขลาระโนด ตำบลสทิงพระ จังหวัดสงขลา
มูลค่าเกือบ เก้าแสน บาท ไม่มีเอกสารรับรองด้านสุขศาสตร์ซากสัตว์
โดยมีนายอับดูลลาซิสฮายีสลาแมอายุ สี่สิบห้า ปีเป็นคนขับรถ
ยอมรับว่าเป็นผู้ที่รับจ้างขนส่งเนื้อวัวเถื่อนของนายทุนใหญ่รายหนึ่งที่จังหวัดสงขลา
เนื้อวัวเถื่อนนั้นถูกลักลอบนำเข้ามาจากประเทศอินเดีย
ผ่านชายแดนไทยมาเลเซียโดยไม่ผ่านด่านศุลกากร
ก่อนจะส่งต่อไปยังปลายทางในพื้นที่ภาคใต้และส่งเข้ากรุงเทพมหานครค่ะ
ราคาต้นทางนั้นขายอยู่ที่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท
ถ้าจำหน่ายตามท้องตลาดในประเทศไทยจะขายกิโลกรัมละ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ บาท
เรื่องต้นเจ้าหน้าที่ก็จะตรวจสอบการลำเลียงเนื้อวัวเถื่อนของนายทุนรายนี้อย่างละเอียด
และประสานเจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์ให้นำเนื้อวัวเถื่อนไปทำลายด้วยวิธีการฝังกลบค่ะ